มีผู้ชายคนหนึ่งอายุสามสิบสองปี
มุดเข้าไปในท่อน้ำเสีย
แล้วติดอยู่อย่างนั้นเป็นชั่วโมง

แล้วก็เอาตัวขึ้นมาได้นี่ค่ะ

อืมก็เลยลงไปเพื่อที่จะช่วยเด็กคลานตามหาเด็ก
แต่ไปไปมามาไม่น่าจะใช่หรอกค่ะน่าจะเมาค่ะ
ครับเมาแล้วหลอนว่าเห็นเด็กอะไรแบบนี้ค่ะเนี่ยดีนะที่เขาช่วยเอาไว้ได้ทันนะคะ
นายวินัยโคตระอายุสามสิบสองเป็นชาวหนองคายมุดเข้าไปในท่อระบายน้ำ
ติดอยู่เป็นชั่วโมงพลเมืองดีแจ้งเจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือ
เหตุการณ์นี้อยู่ในซอยกรมที่ดินซอยสองอำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีนะคะ
เจ้าหน้าที่ต้องใช้แฉลงงัดฝาท่อขึ้นมาแล้วก็บอกให้นายวินัยชูมือขึ้นมา
ก็ดึงขึ้นมาจากท่อเนื้อตัวนี่เลอะไปหมดทั้งน้ำเสียทั้งโครน
พอเอาขึ้นมาได้ก็ต้องล้างหน้าล้างตาค่ะ
สาเหตุที่มุดลงไปในท่อเขามุดลงไปทำไมลองฟังดูค่ะ
แล้วเราจะไปช่วยใครอะ ว่าผมเห็นเขาพากันตกลงไปเห็นเด็กน้อยยืนอยู่ข้างบนนี่ ผมก็ไม่เห็นเด็กน้อยอะผมลงไปดึงช่วยเขา รับรับแล้วป่ะ ครับผมช่วย ผมก็นึกว่าครับรู้จัก แล้วไหนแล้วเด็กน้อย อืม แล้วหลังจาก
เห็นใครตกเห็นเด็กน้อยตกลงไปหรือว่าไง
ไม่ครับไม่ใช่เขาเขาดึงเด็กน้อยไปด้วย อืม

ไม่มีใคร

ท่อก็เลยลงไปคลานคลานไปเรื่อยตะโกนเรียก
เด็กก็หายไปเลยเลยติดอยู่แบบนั้นขึ้นไม่ได้
คนมาเห็นก็เลยเรียกเจ้าหน้าที่มาช่วย

ไม่มี เด็กเด็กที่ไหนไม่มี

เมาคือก่อนหน้านี้ไปสังสรรค์กับเพื่อน

คาดว่าเมาหลอนเจ้าหน้าที่เขาก็พยายามหาเด็กจริงนะคือ
คือไม่มีจริงอะค่ะไม่มีเด็กแถวนั้นอะ
ก็ไม่รู้ว่าเมาเหล้าหรือเมาอะไรแหละถึงหลอนได้ขนาดนี้นะคะ

นี่ไงพอท่อน้ำเสียโครนเต็มไปหมด